คุณผู้ชมพาไปดูคลิปน่ารักกันหน่อยนะคะ
หนูน้อยคนนี้บอกว่าข้ามมากับพระยังไง

โอ้โหน่ารักจังเลยฮะเดินวิ่งเข้าไปคุกเข่าหน้าพระเลยอะ

รอใส่บาท ให้พระ

พระทีละรูปทีละรูปจนครบ

แบบนี้มันต้องปลูกฝังใช่ไหมคุณสืบสกุล
เด็กเนี่ยคือเห็นพ่อแม่ทำแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวันเป็นการปลูกฝัง

ทำให้เห็นเป็นให้ดูแล้วเด็กจะทำตาม

แล้วก็ผู้ปกครองก็เอาคลิปนี้มาลงในโลกโซเชียลใส่บทเพลงไปสักนิดหนึ่ง

ใช่ค่ะ นี่แหละครับก็เป็นอีกหนึ่งสีสันข่าวนะฮะ